สวัสดีครับแปดนาฬิกาสามนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์นี้ใครวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยเรื่องของสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ทีเดียวนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าในระยะนี้ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาพรวมฝนจะลดลง
แต่ว่าใครที่จะเดินทางไปที่วันหยุดสุดสัปดาห์นี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีฝนกลุ่มใหญ่พัดเข้ามาปกกลุ่มหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
ในขณะที่สถานการณ์ความหนาวเย็นหลังจากนี้ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยณขณะนี้มาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
ตอนนี้เองเนี่ยนะครับอย่างที่ได้เน้นย้ำกับคุณผู้ชมไปทุกๆวันนะครับ
ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราหลักเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีณขณะนี้วันนี้
เพราะว่าตอนนี้เองมวลอากาศเย็นดังกล่าวนั้นได้ถอยร่นกลับไป

นี่คือ ลักษณะของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน
คือบริเวณที่มีอากาศเย็นแล้วก็มีความกดอากาศสูง
สังเกตว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
จะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ถอยร่นไปอยู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศจีนนะครับ
ลักษณะแบบนี้เองก็จะทำให้ความชื้นนั้นเข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
เมื่อความชื้นเหล่านี้เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะทำให้เกิดการก่อตัวกลายเป็นหมอกเกิดขึ้นได้ ดังนั้นในระยะนี้ช่วงเวลาที่มีการอ่อนกำลังของบริเวณหย่อมความ
กดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นถอยร่นกลับไป ก็จะทำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ใครที่จะเดินทางสัญจรตามยอดดอยต่างนะครับ

เพราะว่าบางพื้นที่อาจจะเกิดหมอกหนาเกิดขึ้นได้
มีการคาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นนี้เนี่ยนะครับ
จะกลับมาเยือนเมืองไหนของเราอีกในช่วงกลางสัปดาห์หน้า

ก็จะนำความหนาวเย็นแบบนี้มาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือภาพรวมความหนาวเย็นที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียตนะครับ
แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต

ภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคกลางตอนบนนะครับ
รวมไปถึงแนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางกับบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง

อากาศยังคงร้อนอบอ้าวหน่อยในตอนเช้า

สังเกตว่าพื้นที่สีเขียวนั้นเริ่มหายไปนะครับ
แล้วก็คำนวณต่อไปนะครับไปจนถึงวันอาทิตย
เพราะว่าสีเหลืองนั้นเพิ่มมากขึ้น

อากาศก็จะค่อยอุ่นขึ้นก่อนที่จะกลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงกลางสัปดาห์หรือว่าวันพุธนั่นเองนะครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องของกระแสลมกันบ้างนะครับ

เพราะว่ามีกระแสลมเนี่ยนะครับ
ยังคงหอบเอาความเย็นหอบเอาเรื่องของสายหมอก
ปกคลุมบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ตอนนี้บริเวณยอดดอยยอดภู
ใครที่จะเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
อาจจะต้องระวังรักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนเช้านั้นอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนตอนบ่ายแดดค่อนข้างแรงนะครับ

เรื่องของกระแสลมนอกจากจะนำเอาความหนาวเย็นมาแล้วเนี่ยนะครับ
ยังถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับ
จุดตรงนี้ที่เราจับตาดูตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีการก่อตัวขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้
ตอนนี้มีการพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียม

ณบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างณขณะนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าตอนนี้มีกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตานะครับ
เกิดจากการที่หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
มีการหมุนวนแล้วก็ดูดเอาความชื้นจากบริเวณทะเล

กลุ่มเมฆเหล่านี้เองมีการคาดการณ์ว่า
มีทิศทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็คือเข้าสู่บริเวณอ่าวไทยของประเทศไทยของเรา
เอากลุ่มฝนเข้าสู่จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศนี้นะครับ

จะสังเกตว่ามีการหมุนวนเอาฝนรอบเข้าสู่จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศ
กล่าวนะครับแล้วก็กลายเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
มีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับในช่วงวันอาทิตย์นะครับ
โดยสังเกตว่าจุดที่จะได้รับผลกระทบเต็มๆก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวควรจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง
วันอาทิตย์ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างคงจะต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่ง พื้นที่ภาคตะวันออก
จะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าคลื่นอาจจะสูงอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
ทีนี้มาดูการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับ
คาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมง
พื้นที่สีเขียวเนี่ยนะครับกินพื้นที่เป็นวงกว้างเป็นจุดเดิมนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้สักส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ

ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
เพราะว่าฝนที่สะสมเยอะแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือภัยทางธรรมชาติต่างๆนั่นเองครับ
มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในระยะนี้เนี่ยนะครับ

ช่วงวันสองวันนี้ฝนอาจจะลดลงหน่อยนะครับ
แต่ว่าช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปซึ่งเป็นช่วงที่คาดการณ์ว่า
กลุ่มฝนจากบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างจะพัดขึ้นมาบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ก็จะเริ่มมีฝนตกเกิดขึ้นนะครับ

อุณหภูมิวันนี้ต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส

หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะค่อยเขยิบขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียต

ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวคงจะต้องติดตามประกาศเตือนภัยรวมถึงพยากรณากาศ
และที่สำคัญก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ